ก่อนที่เราจะไปผัดกับข้าวจากกระทะ

แล้วก็ติดตามข่าวข่าวนี้ความคืบหน้าในการชำแหละ

แต่ว่าเราจะมาดูคลิปต่างในโลกโซเชียล

โอ้โหตัวแทนประกันรถยนต์เนี่ย

เคลียร์เรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุหนึ่งนะฮะ
ที่เกิดขึ้นที่ในคอนโดหลังเซ็นทรัล

เพราะปรากฏว่าตัวเจ้าของรถเนี่ย
โอ้โหทั้งเหวี่ยงทั้งวีน
แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นหลานอายการ
ทั้งขู่ทั้งด่าแล้วก็จะเข้าทำร้ายคู่กรณีเลยนะครับ
ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลฮะ

แล้วก็เป็นคำท้าทายคำถามจากอีกฝ่ายหนึ่ง

แน่จริงอะไรออกมานะตื๊ดตื๊ดออกมาสิ อ่านี่เป็นภาพเหตุการณ์นะครับขณะที่ตัวแทนประกัน คุณออกมาดิ
กำลังเคลียร์อุบัติเหตุชนท้ายกับคู่กรณีจู่หญิงสาว
ขี้วีนก็เดินมาด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ก่อนจะเดินเข้ามาเตะแล้วก็ตบรถด้วย
เพจดังเนี่ยแชร์คลิปนี้พร้อมข้อความสาว
แต่ขี้โมโหชนท้ายเขายังไม่พอ

เหยื่อถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานก็ไม่พอใจ
พุ่งหวังตบยังดีเพื่อนกันไว้
ล่าสุดผู้เสียหายก็คือผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณน้ำทิพย์
อาชีพเป็นเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อดัง
ได้เดินทางมาพบตำรวจในฐานะผู้เสียหาย

บอกว่าเมื่อเวลาสิบโมงของวันนั้นแหละวันที่เกิดเหตุ
หมายเลขทะเบียน หกกไก่ขไข่

หมายเลขทะเบียนนี้นะฮะมาตามถนนเรียบด่วน
มาชนท้ายทำให้รถของตัวเองเสียหาย
จึงมีการเจรจากัน

ซึ่งเรื่องราวจะไม่เป็นแบบนี้คุณน้ำทิพย์บอก

หากคู่กรณีเรียกประกันมาเคลม

แต่นี่กลับมาแสดงกริยาไม่สุภาพใส่

ฉันรู้จักอายการฉันเป็นหลานอายการนะครับ
ตัวเองก็เลยนั่งนิ่งอยู่ในรถนั่นแหละ
แล้วก็เข้าแจ้งความเพื่อเอาผิดให้ตำรวจพิจารณาเอาเอง

ของขออภัยพันธ์ตำรวจเอกสุพลค้ำชู
กับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
เปิดเผยว่าจากคลิปตำรวจจะแจ้งข้อหา

มีโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
อันนี้เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
และนอกจากนี้ตัวผู้เสียหายยังให้การด้วยว่า
ถูกดูหมินซึ่งพนักงานสอบสวน
มาให้การต่อไปว่าพูดจาดูหมินจริงหรือไม่

เบื้องต้นยังไม่พบว่ามีอายการติดต่อ
เข้ามาที่สอนอแต่อย่างใดนะครับ

เป็นอีกเรื่องนอกจากเรื่องของอุบัติเหตุ